นักร้องลูกทุ่งชื่อดังแดงจิตกร
ตอนนี้ยังคงอาการสุดหนักนะคะ

มีการต่อว่าภรรยาของคุณแดงจิตกร

ไปโพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าภรรยาของคุณแดงจิตกรเนี่ย
นำเงินที่แฟนเพลงบริจาค
เพื่อที่จะช่วยเหลือคุณแดงจิตกรไปใช้

ล่าสุดทำให้คุณแม่และภรรยาของแดงจิตกร
ก็ต้องนำสมุดบัญชีมาชี้แจง
เพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ใจค่ะ
นางอุไรวันเกรดภูเขียวภรรยา
พร้อมด้วยนางกองรามลือชัย
แม่ของแดงจิตกรและญาติพี่น้อง

ที่แฟนเพลงผู้มีจิตศรัทธาบริจาค
เพื่อช่วยเหลือแดงจิตกรที่ป่วยด้วยโรคมะเร็ง

ไปปรับยอดที่ธนาคารกรุงเทพ

ขณะนี้เนี่ยมียอดเงินในบัญชีกว่า สามล้านห้าแสนบาทนะคะ
ซึ่งตั้งแต่เปิดบัญชีจนถึงขณะนี้
ถอนเงินออกไปจากบัญชีประมาณห้าหมื่นบาทเท่านั้น
คุณอุไรวันบอกว่าเงินในบัญชีที่ถอนไป

เพื่อดูแลสามีที่นอนรักษาตัวอยู่
ส่วนหนึ่งก็ไปซื้อข้าวปลาอาหาร
ดูแลญาติพี่น้องที่มาเยี่ยม

มาเยี่ยมก็ต้องมีข้าวปลาอาหารให้เขากินนะคะ
ก็เป็นตามประเพณีปกติทั่วไป
ตั้งแต่สามีล้มป่วยภรรยาก็บอกว่า
ไม่มีรายได้อะไรมาช่วยเหลือคนในครอบครัว
ก็เลยจำเป็นต้องเบิกเงินไปใช้จ่าย

เบิกเงินไปแค่ห้าหมื่นบาทเท่านั้น

บอกว่าไม่เคยนำเงินที่แฟนเพลง

ไม่ได้มีการเล่นการพนันตามที่ถูกกล่าวหา
เพราะว่าเห็นคุณค่าของเงินทุกบาททุกสตางค์
ที่แฟนเพลงครูเพลง
ผู้มีจิตเมตตาบริจาคช่วยเหลือสามี
ซึ่งแม่และญาติของคุณแดงจิตกร
ก็รับรู้ทั้งยอดเงินบริจาค

ซึ่งการโพสต์เฟซบุ๊กกล่าวหาในลักษณะดังกล่าว

สร้างความเสียหายให้กับภรรยาเป็นอย่างมาก
ไปฟังเสียงภรรยาพูดถึงเรื่องนี้นะคะ
เนี่ยค่ะคุณอุไรวันภรรยาของแดงจิตกร

บอกว่าตัวเองและสามีรวมถึงครอบครัว

และผู้มีจิตเมตตาทุกคนนะคะ

ยืนยันว่าจะนำเงินทุกบาทไปใช้จ่าย
ในการดูแลรักษาแดงจิตกรอย่างเต็มที่

ขณะที่นางกองรามลือชัยแม่ของแดงจิตกร

บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยช่วงที่ลูกชายป่วย
ลูกสะพ้ายดูแลลูกชายเป็นอย่างดีมาโดยตลอดค่ะ

ก็มีแต่ภรรยานี่แหละคอยให้กำลังใจ
เป็นคู่ทุกคู่ยากกันมาโดยตลอด
ไม่เคยเห็นลูกสะพ้ายมีพฤติกรรมตามที่ถูกกล่าวหา

อยากจะให้หยุดโพสต์ข้อความต่อว่า
และข้อความที่กล่าวหาในลักษณะดังกล่าวค่ะ